เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมาตีสี่ไม่วัดค่ะคุณ
นี่คือวัดพระสิงห์ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

นี่ไหม้ข้างวัดแล้วเขาบอกว่าดีนะที่ดับเพลิงกันทัน
ไม่งั้นลุกลามเข้าไปในวัดพระสิงห์วัดสำคัญเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะคือจุดที่ไหม้อะไหม้ตรงจุดขายของติดกับกำแพงหลังวัดแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยนะคะปรากฏว่ามันก็ลามไปด้วย
จากศูนย์ดับเพลิงวิทยุเจดีงามเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ก็ต้องเอารถน้ำมามาช่วยกันระงับเหตุ
เพราะว่ากลัวไงเดี๋ยวมันจะลามไปติดในวัด
เดี๋ยวจะวุ่นครึ่งชั่วโมงค่ะ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ถามว่ามีใครเห็นเหตุการณ์ณวินาทีนั้นเลยไหม
ก็ไม่แต่มีคนได้ยินเสียง

แล้วหลังจากนั้นมีควันไฟก็ลุกลามแบบรวดเร็วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็คิดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่าตรงจุดที่ไฟไหม้มันอยู่ใกล้กับหม้อแปลงไฟฟ้า
ทีนี้พอมันบึ้มมันก็อาจจะพอลัดวงจร
แล้วมันเกิดเสียงขึ้นมาไฟมันก็ลุกมันก็ติดค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้มาตรวจสอบแล้วก็หาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ด้วยนะคะ
ไปดูนะเพราะว่าตรงนี้อาจจะมีการจัดซุ้มขายของอะไรกันหรือเปล่า
เสียบปลั๊กเสียบเปิ๊กอะไรไว้หรือเปล่านะฮะ